เหตุการณ์ที่ป่าตองภูเก็ตหน่อยกันแล้วกัน เมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะสิบต่อหนึ่งนะครับ ค่ะ
เขาบอกเป็นวินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่

ไปตรวจสอบให้แล้วนะฮะแต่ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ
นี่คนที่เขาถ่ายคลิปแล้วเอามาลงออนไลน์เนี่ยเขาใส่เพลงมาให้นะ

แต่เท่าที่เห็นก็คือคนที่โดนโดนอยู่คนเดียว

นี่ฮะ โอ้โห ใช่ คือโดนรุมอะค่ะ แล้วมันเป็นเมืองท่องเที่ยวอะนะพี่อุ๋ย ภาพแบบนี้มันหืม
คนที่ให้ข้อมูลเอาไว้ในคลิปเนี่ยบอกว่าเป็นกลุ่มวินจักรยานยนต์รับจ้างป่าตองนะฮะอ่า
เป็นสิบนะครับมาทำร้ายคนเดียวนะถูกรุมยำ
หมัดเท้าเข่าศอกนี่โดนหมดล้มไปแล้วยังโดนนะฮะ
เพจโหดจังภูเก็ตเนี่ยเอามาโพสต์เอาไว้มีข้อความบอกว่าไม่ต้องตกใจ
เป็นการแสดงโชว์มวยไทยให้นักท่องเที่ยวชม น่าจะประชด
บอกว่าพี่วินเมืองป่าตองชกกันมันกลางถนนทวีวงสายหน้าหาดป่าตองภูเก็ตช่วงเกือบเกือบตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา
คอยดูนะดังอีกแล้วแอดมินปวดหัวแทนพี่ๆเวลาอดก็บ่นกันเวลามีแขกก็กัดกันเอง
อันนี้แอดมินเพจเขาโพสต์เอาไว้ ชาวเน็ตก็ไปแสดงความเห็นเยอะนะฮะ
บางคนบอกคนใส่หมวกแดงนี่คนใส่หมวกแดงนี่มีสนับมือด้วยหรือเปล่า น่ากลัวจริงๆนะป่าตองอีกแล้วเหรอนี่
บางคนก็บอกวินป่าตองแท้ๆจะมีสักกี่คนวินเถื่อนก็เยอะทำให้วินดีๆเสียชื่อไปด้วย
วันนี้เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมาครับทุกผู้ชมครับ
นี่ตรงนี้เลยฮะที่เขารุมกันเนี่ยฮะแม่ไม้มวยไทยตรงนี้เลย
ตู้ยามตำรวจท่องเที่ยวป่าตองและตู้ยามตำรวจตรวจคนเข้าเมืองของป่าตองนะฮะ
ถนนทวีวงเป็นถนนสายหน้าหาดนะครับ คือกลางคืนก็ใช่ว่าจะไม่มีคนนะ
ไฟเฟย์ก็สว่างเนี่ยโอ้โหยังไล่กันแบบชุนละมุนเลยแต่เราไม่เจอกลุ่มคนก่อเหตุเลยนะฮะ
ถามวินจักรยานยนต์รับจ้างแถวนี้เนี่ย คือพี่วินเขาบอกว่าที่เราเจอตอนกลางวันเนี่ย
เขาก็จะเข้าคิวรอบเช้าเย็นเขากลับบ้านแล้ว
เพราะฉะนั้นชุดเมื่อคืนนี้เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออมีเรื่องมีราวอะไรกันเพราะว่าอยู่กันคนละรอบ
เดี๋ยวฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมืองไปดูกันแล้วกันเพราะว่าหลายคนก็กังวลเรื่องภาพพจน์ภาพลักษณ์เรื่องการท่องเที่ยวของไทย
ใช่ไม่อยากให้เห็นภาพแบบนี้ค่ะเพราะว่ากำลังฟื้นเรื่องของการท่องเที่ยวหลังจากช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดหนักๆเนาะ